ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้กันหน่อยนะฮะ
เราตามความคืบหน้าให้นะครับก็น่าจะเป็นสักช่วงประมาณอย่างนี้นี่แหละนะครับ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีเขาขึ้นรถเมย์สายแปด
ปรากฏไม่ยอมลงจากรถใช้ปืนเนี่ยขู่บังคับ
คนขับรถบอกให้ไปส่งที่เดิมนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเจรจากันอยู่ห้าชั่วโมงได้นะครับ

นี่ผู้ชายคนนี้ก็ยังแบบขอเจอสื่อมวลชนด้วยก็มีนะฮะ
สนรัฐพร้าวก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะครับผู้ชายคนนี้ชื่อนายพีรณัฐ
แล้วก็ออกมาซะลงมาซะเนี่ยไปยึดรถเมย์สายแปดฮะ
ตรงจุดนี้นะฮะ คือบางมุมชาวบ้านก็ถ่ายไว้ได้นะครับ
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยใส่หูฟังพูดคุยโทรศัพท์
ถือปืนโบกไปมาด้วยนะครับ
บางช่วงนี่เอาแท่งเหล็กไปทุบกระจก ทุบเบาะนั่งรถเมย์ด้วยนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้เมายาแล้วแหละ หน้าตาดีนะ

สุดท้ายเคอร์ฟิลล์ต้องมาละสามทุ่มตรงนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เปิดไฟกระพริบเอาไว้แต่ว่า ในเฟิร์สพีรณัฐนะเป็นผู้โดยสารคนสุดท้ายมามาถึงอู่เนี่ยไม่ยอมลงจากรถนะครับ
ชักปืนมาขู่คนขับ บอกให้ขับวนกลับไปส่งที่อนุสวรีชัยสมรภูมินะ บอกว่าเกลียดตำรวจ
ตำรวจไม่เห็นใจประชาชนนู่นว่าเข้าไปนู่นเลย นะฮะคนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถก็อาศัยจังหวะที่ในเฟิร์สเผลอเนี่ยหนีลงมาได้เหลือเขาอยู่คนเดียวในรถนะฮะ ค่ะ
ตำรวจพยายามเกลี้ยกล่อมนะต้องขอกำลังสนับสนุนจากอรินทราช มาด้วยนะครับ มาสนับสนุนด้วยนะครับ คือจะมาอยู่แถวนั้นนะต้องมาคอยประจำเนี่ยฮะ เตรียมกำลังกันไว้ก่อนอีกชุดก็เกลี้ยกล่อมให้วางอาวุธนะชวนคุย นะขอให้แม่ของในเฟิร์สมาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วย แต่ก็ไม่มีทีท่าจะยอมเลยนะฮะตอนนั้นนะครับ
ชุดอรินทราชเนี่ยต้องดันประตูรถ

รถต่อเนาะตอนนี้รัฐบาล
เหล่ายิงคุณสาว

ตั้งแต่สามทุ่มฮะเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่ห้าชั่วโมงกว่านะครับ
แล้วก็เป็นช่วงคุมตัวลงมาได้นะครับทุกผู้ชมครับ
พร้อมกับปืนหนึ่งกระบอกนะฮะก็นำไปสอบปากคำที่สอนอรัฐพร้าวนะครับ
คนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถที่ฉวยจังหวะลงมาได้ก่อนเนี่ย
แต่เขาก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ทางผบชนนะครับ
พลตำรวจโทษพระขพงศ์พงเพตราบอกว่าหลังจากสอบสวนในเฟิร์สเนี่ย
พบว่าเขาเครียดเพราะตกงานมาหลายเดือนมีปัญหาเรื่องการเงินด้วย
แล้วก็มีข้อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องการเมืองด้วยส่วนจะมาร่วมชุมนุมก่อนก่อเหตุหรือเปล่าเนี่ย

คนร้ายเนี่ยก็เป็นลูกจ้างชั่วคราวนะฮะของหน่วยงานหนึ่งนะฮะ
ก็ปัจจุบันก็ไม่ได้ทำงาน เขาก็บอกว่าเขาเกิดความเครียดนะฮะ
ก็ปัญหาส่วนตัวนะฮะแล้วก็เลยตัดสินใจทำนะฮะ
เกี่ยวข้องกับการเมืองอะไรการชุมนุมไหมเพราะเห็นว่าเมื่อกี้มีการมีข้อเรียกร้องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเมืองด้วย
ก็คงก็คงเป็นความเครียดนะครับเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่เราทราบกันดี
ก็เป็นช่วงที่เรายากลำบากนะฮะ ก็มีการแพร่ระบาดของโรคก็
คนได้รับผลกระทบเยอะ เขาก็คงได้รับผลกระทบ
บ้างก็เกิดอาการเครียดนะฮะ เขาบอกนะครับว่าเขาก่อเหตุเนี่ย
ความเครียดอย่างเดียวแต่เขาข้อเรียกร้องเขาคืออะไรครับ
ถึงมาจี้รถอย่างเงี้ย ก็ก็อยากให้คนรับทราบถึงปัญหาเขานะฮะ
ก็ตกงานช่วงโควิดนะฮะปืนที่ใช้เป็นบีบีกันนะครับ
แต่มีหมายจับคดีชิงทรัพย์ร้านสะดวกซื้อติดตัวอยู่นะครับ
ตอนนั้นได้เงินไป แปดพัน บาทท้องที่สอนอบังซื้อ เมื่อกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
แล้วก็ ตรวจพบสารเสพติดในร่างกายด้วย
ก็ถูกแจ้งข้อหาก็คือนวงเหนียวกักขังกับเรื่องของการเสพยาเสพติด
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราส่งคุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเรา
ไปคุยกับคนขับรถเมย์สายแปดคันที่เกิด เหตุนะ คะ ผมบอกให้ ว่า

เขาก็บอกว่าตัวเองก็แวะรับผู้โดยสาร
ที่ท่ารถอนุสวรีชัยสมรภูมิประมาณสองทุ่มยี่สิบ
มีผู้โดยสารขึ้นมาอีกสี่คน
หนึ่งในนั้นคือในเฟิร์สผู้ก่อเหตุ
เฟิร์สขึ้นมาไปนั่งเบาะหลังสุดเลยค่ะ
ก็จ่ายเงินค่าโดยสารตามปกตินะคะ
พอขับรถไปถึงท่าจอดที่แฮปปี้แลนด์สายหนึ่งตอนประมาณสามทุ่ม
เหลือผู้โดยสารมาลงที่เนี่ยสี่คนรวมถึงในเฟิร์สด้วย
ผู้โดยสารคนอื่นก็เริ่มทยอยลงแล้วกลายเป็นว่าในเฟิร์ส
เหลือคนเดียวไม่ยอมลงนั่งอยู่เบาะหลัง
นายสายันบอกว่าผมกับกระเป๋ารถเมย์นางสาวนวลพันธ์ก็เลยตะโกนบอก

จู่เฟิร์สลุกขึ้นชักปืนยิงหนึ่งนัดแต่ก็ไม่รู้ว่ายิงโดนอะไร
แล้วก็เดินไปนั่งที่หลังคนขับเลยค่ะเอาปืนจ่อหัวคนขับนะ
แล้วก็เอาปืนตบไปที่ไทยทอยคนขับครั้งหนึ่ง
นายสายันคนขับบอกว่าหัวใจตกไปที่ตาตุ่มกลัวว่าเขาจะยิง
ก็ตั้งสติถามแหละว่าต้องการอะไร
เฟิร์สบอกว่าต้องการเจอตำรวจและนักข่าว
ก็ตอนเกิดเหตุสังเกตเห็นว่าในเฟิร์สเหมือนกับดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
แล้วก็จริงแล้วที่เบาะหน้ามีเงินค่าโดยสารอยู่สามพันในเฟิร์สไม่แตะเลยนะคะ

คนขับเขาก็เลยออกอุบายขับรถไปจอดในจุดที่พอมีคน
แล้วอ้างว่าเดี๋ยวต้องเซ็นใบออกงานก่อน

เฟิร์สก็หันไปจับกระเป๋ารถเมย์เอาไว้เป็นตัวประกันแทน
ซึ่งตัวคนขับรถเขาบอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าในเฟิร์สเมาหรือเปล่า
แต่ในมือของเขาถือเครื่องดื่มแอลกอฮอลขึ้นมาบนรถ
จริงหนึ่งกระป๋องเหมือนกับมานั่งดื่มย้อมใจอะตอนที่เหมือนกับเอาปืนไปจี้หัวคนขับด้วย
พอถึงตรงช่วงร้านการ์ดผมก็แงะไปเห็นเขานั่งอยู่ตรงนี้พอดี
เลยบอกว่าเมื่อหมดระยะแล้วเขาก็ลุกพวดแล้วก็ชักปืนปั้งตรงข้างหลัง
แล้วผมแล้วเขาก็เดินชักมาอีกแล้วก็มาจ่อผมเลยจ่อหัวผมกับคนขับกระเป๋านั่งกระเป๋าน้องสาวผม

เขาบอกให้ว่ากลับไปส่งกูที่สาวรีอย่างเดิม
เราก็บอกกลับไม่ได้มันกั้นมันเป็นรั้วมันมีรั้วเหล็กเห็นไหมตรงช่วงทางเลี้ยวมา
มันจะมีรั้วเหล็กแล้วผมก็บอกกลับไม่ได้
ถ้าเซ็นเวลาเสร็จอะเดี๋ยวกูไปส่ง
เขาฟังนั่งฟังแต่ปืนจ่อผมไว้อยู่ไง
ผมก็ไม่รู้ว่าปืนจริงหรือปืนปลอมเราก็ต้องเป็นกลัวไว้ก่อน ผมก็ฟังฟัง ก็มีเอาปืนตีตรงนี้ครั้งแรกเลยที่มันมาจ่อเสร็จตีตรงนี้ ตีตรงนี้แล้วพอที่ผมจะไปส่งไปเที่ยวแกล้งฟอร์มไปจะส่งไปเที่ยวตรงนั้น ที่จอดมีเหตุการณ์อะแล้วผมแกล้งฟอร์มแล้วมันผมผมจะจะกระโดดลง
ทีนี้ค่ะมาคุยกับกระเป๋ารถเมย์กันบ้าง
นางสาวนวลพันธ์ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็สุดท้ายถูกจับเป็นตัวประกันน่ะนะคะเธอก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่
ขับรถเมย์เขากระโดดหนีหลบลงไปได้เนี่ยคนร้ายมาจับเธอแทน
เอาปืนเจาะหัวด้วยนะคะขู่ให้ปิดประตูปิดหน้าต่างทั้งหมดบนรถ
แล้วก็โทรศัพท์ไปหาแม่ บอกว่ากำลังใช้ปืนจี้
รถเมย์อยู่มีตัวประกันเป็นกระเป๋ารถเมย์
แต่ดูเหมือนว่าปลายสายจะไม่เชื่อ ในเฟิร์สเปิดวีดีโอคอลให้แม่ดูอะค่ะ ครับ
โอ้โห แล้วก็ยื่นโทรศัพท์ไปให้กระเป๋ารถเมย์คุยอะ
เพื่อยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงแม่ร้องไห้เลย
ในเฟิร์สร้องไห้แล้วก็ขอร้องเลยว่าอย่าทำร้ายตัวประกัน
ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะคะ
เฟิร์สไม่ยอมยืนยันแต่ว่าอยากจะเจอนักข่าว
จะเจอนักข่าวให้ได้แล้วก็หยิบท่อนเหล็กหลังรถ
ทุบกระจกทำลายข้าวของบนรถ ตัวนางสาวนวลพันธ์กระเป๋ารถเมย์
ก็เลยหยิบโทรศัพท์โทรหาพี่สาว ก็คุยเสียงดังกลบเกลื่อนความสนใจ
ก็อาศัยทีเผลอแอบเปิดหน้าต่างแล้วกระโดดลงมาเลยจากหน้าต่างนะคะ
บอกว่าไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้นาทีเป็นนาทีตายจริงจริง
เหมือนในหนังเลยกลัวมาก แต่ ครับ
ดูแล้วผู้ก่อเหตุไม่ได้มีเจตนาจะยิงจริง
หนูก็หนูก็คุยโทรศัพท์กับพี่หนูข้างนึงว่าทำยังไงดี
พี่ก็แนะนำว่าให้เดินมาที่ประตูตรงที่คนขับยืนนะคะ
แล้วให้มาถอดสลักประตูออกแล้วก็ดึง
เพราะว่าสวิตช์เปิดปิดมันอยู่ตรงคนขับข้างหน้ารถ
ถ้าเดินไปเปิดตรงนั้นกลัวจะไม่ทัน

ไอ้ที่เขาตีเนี่ยอันนี้ค่ะ

อยู่ตรงนี้อยู่แล้วเขาก็ลากมา

หนูก็เห็นแล้วว่าตรงนี้น่าจะโดดออกได้

เพราะว่ากลัวออกไม่ได้กลัวมันติด

หันไปมองเขาเขาไม่ได้สนใจแล้วเขาตีอยู่
แล้วหนูกระโดดแล้วก็วิ่งเลย

ตำรวจก็คือตัวเราเป็นคนแจ้งหรือ

คนที่ข้างข้างล่างใช่

ตอนแรกเขาไม่เชื่อไงอยากจะให้แบบว่ามันเป็นเรื่องใช่

อื้อหือนี่

รถเมคันนี้ออกจากท่ารถสะพานพุทธ
สองทุ่มนะผู้โดยสารมาสามคน
ขับมาถึงอู่แฮปปี้แลนด์สายหนึ่งเนี่ย
ก็ตามที่ท่านฟังนี่แหละนะครับ
สุดท้ายตำรวจเนี่ยต้องมาพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
คือบางช่วงเนี่ยงีบหลับบนรถก็มีนะฮะ
แต่ตำรวจก็ไม่กล้าผลีผลามเขามีปืน
ตีหนึ่งแม่เนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุพยายามเกลี้ยกล่อมลูกชาย
ถามรักแม่ไหมรักแม่ไหมก็ไม่เป็นผล
ช่วงนั้นเนี่ยในเฟิร์สเขาเรียกร้องอยากเจอนักข่าวด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องให้นักข่าวเข้าไปในระยะที่ปลอดภัย
คือความจริงตอนแรกที่นักข่าวไปทำข่าวเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็พยายามอะ
เดี๋ยวพานักข่าวไปหานักข่าวตัวจริงด้วยนะแต่เขาไม่เชื่อฮะ
เขาบอกไม่ใช่นักข่าวนะสุดท้ายตำรวจต้องปลอมเป็นนักข่าว
ถือกล้องอะไรพวกนี้เข้าไปนะครับเพื่อไปถามว่าต้องการอะไร
เฟิร์สบอกว่าต้องการให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรี
ขอให้เยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วย ขอให้ฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงด้วย นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ที่ปลอมเป็นนักข่าวก็บอกโอเคเดี๋ยวบอกให้ อืม

ก่อนจะบุกเข้าไปควบคุมตัวไว้ได้
รวมแล้วเนี่ยห้าชั่วโมงได้นะฮะ
เราได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ

ล่ำลาแม่จะไปแล้วแล้วพวกนี้
เขาเครียดอะเขาดูแล้วเหมือนเด็กน้องเขาเครียดอะนะ
มันมันเป็นไปได้ไหมแกน่าจะแบบเพิ่งจะออกมาจากม็อบหรือเปล่าหรืออะไรยังไง น่าจะสงสัย

แล้วเขากลับบ้านไม่ได้หรือเปล่ามาจี้

คนขับเขาโทรมาให้เจ๊เจ้าของรถฟังว่า
มันมีปืนนะยิงคนตายไปแล้วคนหนึ่งที่สวรี

ที่ผมได้ยินนะเขาบอกว่าอะไรให้เรียกนักข่าวตำรวจมา
อะไรแบบเนี้ยเออเหมือนแบบไม่ชอบอะแหละ

พ่อเลี้ยงเขาบอกว่าไม่ได้อยู่ ออกจากบ้านไปสองสามเดือนแล้วบอกอย่างเงี้ย
ตอนที่ตำรวจเขาไปรับมาแม่เขายังตกใจเลย
มาทำอย่างนี้ได้ไงอะไรพวกนี้แม่เขาตกใจอะ
เขาเครียดแบบว่าทำไมทำแบบเหมือนไปม็อบมาค่ะ
เขาบอกเขาไปมอบที่ดินแดงมาอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเขาก็บอกว่าเขาจะคุยกับนักข่าวแต่
เขาพูดแบบเหมือนการเมืองอะอันโน้นอันนี้อะไรอย่างนี้
แม่เขาก็บอกว่าอย่าทำอะไรพี่เขานะพี่ก็ใจดีนะ
อะไรอย่างนี้เขาพูดลงมาเรียกให้ลงมา
เขาไม่คุยเลยค่ะมีแต่แม่เขาคุยแม่ก็คุย
แล้วก็ตำรวจเขาก็คุยด้วยนะคะ
แต่ว่าเขาไม่ได้ไปยิงใครตายนะฮะ

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับนักข่าวที่ตำรวจพาไปเจรจากับในเฟิร์สด้วยนะ ครับ
นักข่าวคนนี้บอกว่าในเฟิร์สก็ไม่เชื่อว่าผมเป็นนักข่าวทั้งที่เป็นนักข่าวตัวจริง
แต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ปลอมตัวเป็นนักข่าวแล้วไปเจรจาแทน

คุณสุชาดาทีมข่าวของเราโทรศัพท์คุยกับพ่อเลี้ยงของในเฟิร์สค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้แม่ของในเฟิร์สกับญาติญาติตกใจและทำใจไม่ได้

ก่อนหน้านี้ในเฟิร์สหนีออกจากบ้านตอนแรกก็ยังติดต่อมาบ้าง

วันนี้ไปเยี่ยมนะคะที่สนราชพร้าวในเฟิร์สก็ดูผ่อนคลายลง
แล้วเขาก็บอกว่าสาเหตุที่ทำเพราะต้องการเรียกร้องทางการเมือง

คือจริงแล้วก็ยอมรับว่ามีประวัติเสพยาเสพติด
แต่ก็นานมาแล้วเขาบอกแบบนี้นะ
ไม่รู้ว่าอาจจะไปเจอเพื่อนแล้วก็เพื่อนชักชวนไปร่วมชุมนุมหรืออะไรหรือเปล่า
แต่เขาก็ยืนยันว่าปืนที่ใช้มันเป็นบีบีกันนะ
ก็ไปเดินชุมนุมอยู่กับเขานั่นแหละใช่ไหมคะ ครับผมแล้วก็โดดขึ้นรถเมล์ตรงอนุสาวรีย์ครับแล้วก็คิดอะไรไม่รู้ ผมก็ยังนึกกับแม่ว่าเขาโกหกหรือเปล่าเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าน้อยใจอะไรหรือเปล่า สักพักนึงผมเห็นไทยรัฐทีวี แชร์ของอันนั้นมาไทย รัฐออนไลน์นะครับครับครับ ครับว่ามีเขตทค่ะ ค่ะี่รถเมล์อะไรผมก็เลยโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่ง
ว่าน่าจะเป็นเรื่องจริงใช่ไหม ครับผมอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะครับ ไม่มีหนี้สินไม่มีอะไรครับ มันแบบประชดชีวิตเหมือนแบบเป็นข่าวมันเลยเพราะว่าตอนไปเกลี้ยกล่อมก็บอกคุยกับนักข่าว อืม